เราตามความคืบหน้าเรื่องน้องแมนยูให้นะฮะ ใครได้ยินก็สงสาร ค่ะ
นะครับแต่ตอนนี้ก็โล่งใจหน่อยที่แขนซ้ายของน้องที่ขาดเนี่ย
คุณหมอบอกต่อได้นะอาการก็ดีขึ้นแล้วนี่คือภาพในวันเกิดเหตุนะครับ
ตอนที่จักรยานยนต์ที่พี่ชายขี่มาเนี่ยชนท้ายรถเก่งคันนี้
แล้วน้องก็กระเด็นไปโดนรั้วบ้านของชาวบ้านข้างบ้านแล้วแขนซ้ายโดนรั้วบาดจนขาด
ใช่ค่ะนี่เราทำภาพเซ็นเซอร์เป็นสีดำที่แขนน้องคือแขนน้องขาดไปแล้วนะคะ
ท่อนข้างล่างอะค่ะ ท่านผู้ชมดูภาพนี้นะฮะ
ผู้หญิงที่ยืนประคองน้องอยู่เนี่ย ตกลงเขาคือเจ้าของรถยนต์
ใช่คันนี้นะฮะที่ขับมาซึ่งเธอยืนยันว่าเธอไม่ได้หนีไปไหน
เธอก็ขอชี้แจงว่านี่ไงเธอก็ช่วยน้องประคองน้องอยู่แบบนี้
ใช่เดี๋ยวสักครู่จะให้ฟัง
เพราะว่าวันนี้เราได้เจอเธอด้วยนะครับแต่ไปดูอาการล่าสุดแล้วก็ความเป็นอยู่ที่บ้านของน้องแมนยูหน่อย
อยู่ที่จังหวัดเลยนะครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านนะฮะบ้านหลังนี้ครับ
เมื่อวานก็ไปมาครั้งหนึ่งแล้วคุยกับคุณพ่อแต่เพราะเอิญคุณแม่เนี่ย
เยี่ยมอาการลูกชายที่โรงพยาบาลที่อุดรธานีนะฮะ
เขตรอยต่อจังหวัดติดกันนะฮะอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
วันนี้คุณแม่กลับมาที่บ้านแล้วนะฮะนี่ฮะคุณแม่
คุณแม่เสื้อสีแดงเนี่ยตาบอดทั้งสองข้าง

คุณแม่น้องแมนยูเนี่ยตาบอดตั้งแต่กำเนิดเลยล่ะนะครับ
ส่วนคุณพ่อเนี่ยก็มีลักษณะอาการหูตึงจนเกือบหนวกเกือบไม่ได้ยิน
เพราะทำงานก่อสร้างมีเครื่องจักรเสียงดังมาตลอดชีวิต
อีกคนนึงคือพี่ชายวัยสิบสี่ปีนะฮะก็ปกติดี
ก็มีน้องแมนยูเนี่ยตอนนี้เก้าขวบแต่ตอนห้าขวบ
คุณแม่น้องแมนยูบอกว่าไปโดนคนสติไม่ดีเนี่ยยิงหนังสติ๊กใส่ตา

อดไปข้างหนึ่งหมอบอกจะผ่าตัดช่วยได้นั่นแหละแต่ว่าต้องโตกว่านี้ก่อน
ส่วนนี้คือน้องแมนยูนะฮะนอกจากตาจะมองไม่เห็นไปข้างหนึ่ง
ข้างซ้ายมาแขนซ้ายขาดอีกโชคดีมากนี่ฮะ
คุณหมอต่อให้แล้ว ไม่มีค่ารักษาพยาบาลอะไรทั้งสิ้นนะครับ
เพราะว่าใช้สิทธิ์บัตรทองครอบคลุมได้ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม
ที่เหลือคือทานน้ำใจที่หลั่งไหลมาประมาณล้านกว่าบาท
ค่ะ นะแต่ว่าน้องเขาก็บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลไปด้วยนะ
ที่เหลือจะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาอะไรก็ว่ากันไป
เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็คงจะหายดีนะฮะ
เอาฟังคุณแม่หน่อยนะฮะคุณแม่เนี่ยบ้านอยู่ที่บ้านหนองทุ่มตะบลนาดินดำ
อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับคุณแม่แล้วก็คุณพ่ออยู่ด้วยกัน
แล้วก็มีลูกชายสองคนอะคนโตอายุสิบสี่
คนเล็กคือน้องแมนยูอายุเก้าขวบนะครับแม่เนี่ยบอกว่าเมื่อวานเนี่ยไปเยี่ยมลูกชายมาที่โรงพยาบาลที่อุดรธานีนะครับ
วันนี้กลับมาที่บ้านแล้วที่จังหวัดเลยนะฮะ ลูกชายก็คือน้องแมนยูอาการดีขึ้น
ต่อแขนให้แล้วนะครับออกจากห้องไอซียูแล้ว
ตอนนี้ดื่มน้ำดื่มนมได้ตามปกติพูดคุยตอบโต้ได้
แต่สิ่งที่น้องแมนยูเขากังวลที่สุดนี่นะฟังนะคุณแม่น้องแมนยูบอกนะ
คุณแม่บอกว่าพอเนี่ยพูดได้คุยได้ออกจากห้องไอซียูมาต่อแขนได้แล้ว
ทีแรกลูกเนี่ยก็กังวลว่าจะแขนจะใช้งานได้เหมือนเดิมหรือเปล่า
เพราะน้องแมนยูบอกกับแม่ว่าถ้าแขนหนูใช้ไม่ได้เนี่ย
หนูจะเอาแขนเอามือที่ไหนเขียนหนังสือ แล้วหนูจะมีแขนเนี่ย จูงมือแม่ได้ไหม
เดี๋ยวหนูจะจูงแม่ไม่ได้ เนื่องจากแม่เนี่ยตาบอดสนิทสองข้างนะครับ
โดยปกติแล้วน้องแมนยูจะมีหน้าที่คอยดูแลแม่หาอาหารให้แม่คอยจูงแม่ไปตามที่ต่าง
แม้ว่าตัวน้องแมนยูเองจะตาบอดข้างหนึ่งข้างซ้ายเพราะว่าถูกคนสติไม่ดีใช้หนังสติ๊กยิงใส่ตั้งแต่ห้าขวบ
แต่น้องแมนยูไม่เคยเอาความพิการตรงนี้มาเป็นอุปสรรคในการดูแลแม่
กระเด็นไปแขนซ้ายขาดยังตะโกนบอกพี่เนี่ยฮะ
บอกพี่ไปซื้อข้าวให้พ่อกับแม่เลยไม่ต้องห่วงหนู
ใช่เพราะว่าคือเขาตั้งใจจะไปซื้อกับข้าวให้พ่อแม่

ยังบอกพี่ชายไม่ต้องเป็นห่วงผมไปซื้อข้าวให้แม่

คุณแม่น้องแมนยูฝากขอบคุณทุกคนนะครับ
ที่ทราบข่าวแล้วก็โอนเงินมาช่วยเหลือกันเยอะแยะไปหมดนะครับ
รับปากว่าจะใช้เงินจำนวนนี้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดสำหรับลูกชาย

แล้วตอนนี้น้องสุขภาพเขาเป็นยังไงบ้างครับดีขึ้นไหม

กินข้าวกินนมกินน้ำกินส้ม
เขากินได้ก็แข็งแรงเขาก็ยิ้ม
ส่วนคู่กรณีคุณแม่เขามีมาคุยบ้างหรือยัง

พี่ชายน้องแมนยูนะครับอายุสิบสี่ปีนะครับ
พาทีมข่าวของเราไปดูจุดเกิดเหตุในวันนั้นนะครับ
บอกว่าวันนั้นเนี่ยวันเกิดเหตุคือเย็นวันที่สองตุลาคมตรงนี้ฮะ ค่ะ
ก็ขี่จักรยานยนต์ไปนะครับจะไปซื้อกับข้าวให้พ่อกับแม่นะครับ
จะไปตลาดพี่ก็ขี่มีลูกพี่ลูกน้องอายุสี่ขวบนั่งอยู่ข้างหน้า
น้องแมนยูซ้อนท้ายมาถึงจุดที่เขาเรียกว่าสามแยกบ้านนาดินดำ
ตามรถเก๋งคันหนึ่งแล้วรถข้างหน้าเนี่ยเบรกกระทันหัน
จักรยานยนต์ก็เลยไปเฉียวรถเก๋งนะครับเพราะว่าเบรกไม่ทันเหมือนกันนะครับ
พอจักรยานยนต์ไปเฉียวรถเก๋งทีนี้ก็กระเด็นกันนะครับ
ตัวแมนยูเนี่ยกระเด็นไปถูกรั้วเหล็กของบริเวณสามแยกแถวนั้นนะฮะ
ตรงจุดนี้นะครับแถวแถวเนี้ยนะฮะแล้วโชคร้ายมากนะครับ
มันเฉือนแขนซ้ายจนขาดเลย น้องแมนยูเนี่ยตอนนั้นพี่ชายบอกว่าตะโกนบอกพี่จริง
ตะโกนบอกว่าไม่ต้องห่วงพี่ไปเลยไปซื้อข้าวให้แม่กินก่อน
ตอนขี่ลงเนินมากำลังจะไปซื้อกับข้าวให้แม่
ดีมีรถเก๋งจอดอยู่หรืออะไรก็ไม่รู้ เขาจะเลี้ยว
เขาไม่ตีไฟเลี้ยว แล้วก็ชน ชนท้ายเขา

ว่าแขนหายครับแขนขาดครับ

เขามีอาการร้องไห้ให้เราเห็นไหม เห็นครับ เห็น

แล้วตอนนั้นเขาบอกให้เราไปไปไหนต่อไปยังไงต่อครับ

ท่านผู้ชมครับแล้วก็อย่างที่บอกท่านผู้ชมไว้นะฮะ
เราได้เจอกับหญิงสาวเจ้าของรถแล้วนะครับ ค่ะ
วันนี้เธอก็เปิดใจกับทีมข่าวของเรานะครับ
นี่ฮะรถคันนี้วันที่เกิดเหตุนะครับ
ยืนยันว่าวันเกิดเหตุเธอไม่ได้หนีไปไหนเลยนะฮะ
แล้วลงมาช่วยน้องแมนยูกับเด็กชายวัยสี่ขวบ
ที่นั่งซ้อนมาข้างหน้านะครับที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับน้องแมนยูแล้วก็พี่ชายนะครับ
ช่วยตั้งแต่ตอนเกิดเหตุนะครับ
แล้วก็พาตัวมารักษาที่โรงพยาบาลจังหวัดเลยนะครับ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

พบว่าน้องแมนยูถูกส่งต่อไปที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีแล้ว
เพราะว่าต้องผ่าตัดเรื่องของแขนซ้ายต้องเอามาต่อติดกันนะครับ

แต่เด็กชายวัยสี่ขวบเนี่ยยังอยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดเลยเนี่ย

ไม่ได้ไม่ได้หลบหนีไปไหนเลยค่ะ
น้องโดนส่งตัวไปอุดรใช่ไหมคะอันนี้ไม่สามารถที่จะไปได้

เรายังไม่ถึงเวลาไปเพราะว่ายังทำใจอยู่

แล้วก็แต่ว่ามีน้องคนเล็กที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเลย
วันแรกไปขึ้นไปสองรอบ
อันนี้ไปแล้วสองรอบไม่เจอ
แล้ววันที่สองมาหนูก็ไปอีกแล้วก็ซื้อของซื้ออะไรไปฝาก

ภาพในวันเกิดเหตุเธอก็ยืนประคองน้องแมนยูอยู่นี่แหละนะ
ก็อยู่ช่วยตลอดไม่ได้หลบหนีไปไหนเลยนะครับ

ทางตำรวจสพนาดินดำบอกว่า
ได้สอบปากคำคนขับรถเก่งไปแล้ว
ตอนนี้ก็ต้องรอให้สหวิชาชีพเนี่ยมาสอบปากคำฝ่ายผู้บาดเจ็บ
ซึ่งมีสามคนยังเป็นเยาวชนทุกคน
ก็มีพี่ชายอายุสิบสี่ปีของน้องแมนยูนะครับ
แล้วก็มีน้องแมนยูที่ยังอยู่โรงพยาบาลอายุเก้าขวบ

เดี๋ยวต้องรอให้ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ให้สหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำก่อน